สยามรัฐชัชวาลผ่านสมัย ด้วยทรงชัยพระภูมิพลชนสุขสันต์
แผ่นดินไทยแผ่นดินทองแผ่นดินทัน ทั่วเขตขันแซ่สองก้องธานี
พรรษามหามงคล ไทยทุกหนถวายพระพรบวรศรี ขอพระชนยั่งยืนยิ่งหมื่นปี
น้อมภักดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ และบริษัทโพลิพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะ
คือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับท่านผู้ชมฮะ
คืนนี้วาเลตี้ของเราเนี่ย
คุณเองคิดยังไงคุณสามารถเชื่อได้อย่างนั้น
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเชื่อก็เชื่อ
ถูกต้องนะครับเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในวันนี้นะครับ
เป็นเรื่องราวของดาราตลกท่านหนึ่งนะครับ
ที่เคยลบหลู่เสียรพ่อแก่ที่เขาบูชา
หลังจากนั้นไม่นานนะครับงานของเขาเนี่ยก็หด
เงินก็หายนะฮะจนเขาเนี่ยนะครับ
ต้องเป็นหนี้เป็นสินเงินจะซื้อนมให้ลูกกินยังไม่มีเลยนะ
นาดนั้นเลยเหรอ ทำให้เราคิดมาอีกแบบหนึ่งพี่ อ่า
พี่เคยไปรับขันไปครอบครูบ้างไหมท่านผู้ชมล่ะ

เคยไปรับขันครอบครัวอะไรบ้างไหม
แล้วคุณได้ปฏิบัติต่อเนื่องหรือได้กลับไปไหว้ครูบ้างไหม
เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ทำต่อเนื่อง ไม่แน่ฮะ
เหล่านั้นอาจจะมาสะท้อนถึงคนรอบข้างคุณจนเกือบเสียชีวิตก็ได้

เชิญพบกับเขาเลยนะครับคุณศรีหลอดเห็งเห็งครับ
ดีครับคุณศรีหลอดครับเชิญครับเชิญครับ เพิ่งได้เจอตัวเป็น
เป็น ตัวจริงครับผม
ปกติเราเห็นแต่คุณสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนแต่ไม่รู้ว่าบางทีก็หัวเราะไม่ออกเหมือนกัน
มีบ้างครับ ผมก็ดีใจนะครับได้เจอพี่หนุ่มกับพี่มดดำก่อนตายนะครับ
มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ยังไงอะลองเล่าให้ฟังหน่อย ฮะ โหเริ่มต้นเหรอครับพี่ คนเราเกิดมามันก็ต้องไหว้พระนะ ก็พ่อก็พาไปแม่ก็พาไปทำบุญไหว้พระวัดนู้นไหว้พระวัดนี้อะไรเงี้ย
ก็ยังไม่เท่าไหร่ก็เฉยก็นับถือพระทั่วไปนี่แหละ
แต่พอได้มาเริ่มเล่นตลกปุ๊บก็เริ่มมีสิ่ง
คือศิลปินแต่ละแขนงเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เคารพบูชา
หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นอะไรอย่างนี้ต่างกัน
ตลกก็จะเป็นเสียงพ่อแก่
เห็นเขามีติดไว้หน้ารถผมก็ถามบอกพี่นี่อะไรครับ

เพราะฉะนั้นจะพูดได้เลยว่าคุณรู้จักว่าเออพ่อแก่คือสิ่งที่ดาราตลกซะส่วนใหญ่
บูชาเคารพนับถือก็เพราะจากที่คุณเริ่มมาเล่นตลกนี่เอง

อย่างคุณศรีหลอดนี่ไปได้เสียงพ่อแก่เสียงแรกมาจากที่ไหนฮะ
เสียงแรกที่ได้มาไม่ใช่เป็นของผมอะ
คือผมไปเล่นตลกคณะเล็กแล้วมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขามีรถ

แล้วเขาก็มีเสียงพ่อแก่อยู่ในรถเราก็บอกเฮ้ยเราขอได้ไหมวะ
เพราะว่าคือเพื่อนคนนี้เขาไม่ค่อนข้างที่จะจริงจังกับการเล่นตลกเท่าไหร่ อืม
แล้วก็บอกเฮ้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่เล่นเราขอได้ไหมเศียรอันเนี้ยเราชอบ

คงจะเป็นขอโทษนะขออนุญาตจับนะฮะคงจะเป็นเสียงเล็กอย่างนี้
เสียนใหญ่ครับเสียน ประมาณนี้ประมาณประมาณอย่างนี้

ครับเขาก็ให้มาแล้วเขาใจดีนะให้ทั้งรถให้ทั้งเสียนเลย

ก็คือบ้านเขามีตังค์มั้ง

ใช่แล้วผมก็ขับรถคันนั้นแหละแล้วก็เสียงพ่อแก่เนี่ย

เฮ้ยพ่อพ่อมาอยู่กับผมแล้วเนี่ยพ่อให้ผมมีตังค์เยอะนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรถให้ใหม่อะไรเงี้ย
ก็ขับรถไปเล่นที่อยุธยา รถเสียก็ซ่อมรถไว้ที่นั่นอะ เสียนพ่อแก่ก็อยู่ตรงนั้น จนทุกวันนี้ผมไม่รู้เลยว่าเสียนนั้นกับรถคันนั้นยังอยู่ไหม

โอ้โหพี่สิบกว่าปีอะ

ปรากฏว่ารถเสียก็เลยไปทิ้งไว้ที่อายุทยาพร้อมกับเสียเสียรพ่อแก่ องค์แรก
องค์แรกแล้วตกลงเป็นของผมไหมเศียรองค์นั้นอะ

เป็นไหม ก็ถือเขาให้คุณแล้วก็ต้องเป็นของคุณนั่นคือเศียรแรก
เองเอาไปเลี่ยมนะเลี่ยมทองแล้วห้อยคอเองห้ามจำนำนะเว้ย
เดี๋ยวพ่อแก่โกรธผมก็เลยบอก เออก็จำจังหวะว่าตอนนั้นพอเริ่มมี
ตังค์หน่อยไปเช่าเสียมแล้วแก่เล็กๆไปเลี่ยมห้อยคอ ทุกวันนี้ไม่รู้
อยู่โรงจำนำร้านไหนไม่รู้ ก็เอาไป อ้าว ครั้งแรกเสียแรกที่คุณได้มารถเสีย
ปุ๊บคุณก็ทิ้งไว้ที่อยุธยาเลยมาที่สองโอเคได้องค์พ่อแก่มาจาก
ไหนก็ไม่รู้ล่ะคุณจะเอามาบูชาใส่คอปุ๊บ
จำนำอีกหมายถึงเหมือนคุณลบหลู่ทุกอย่างเลยอะ ตอนนั้นไม่มีตังค์อะพี่เช่าห้อง
อยู่ จุดเริ่มต้นเลยตั้งแต่บูชาพ่อแก่มาเนี่ยคือคุณเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าการที่คุณได้ออกทีวีมาเป็นจากตลกคาเฟ่มาสู่ตลกหน้าจอเนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากการบูชาพ่อแก่ ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น อืม ใช่ครับ ถ้าเกิดเราเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้บูชาพ่อแก่เพราะความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่พอเราบูชาพ่อแก่เราได้มาเล่นตลกปุ๊บมันก็เป็นหนทางหนึ่ง อืมอืม
ที่สามารถทำให้เราได้ออกทีวีได้ผม คิดว่าแบบนี้นะอาจจะมีการชักชวนกันว่าเอ้ยไปเล่นตลกคณะนี้พอคณะนี้ได้มีโอกาสได้อัดรายการนี้ไปกันทั้งคณะ เราก็มีโอกาสได้ออกทีวีคราวนี้ก็อยู่ที่ว่าผลงานของคุณจะเข้าตาใครหรือเปล่าเขาจะดึงคุณไปทำอะไรกันแล้วแต่ อืมอืม อืมแต่ที่แน่ๆคือคุณทั้งงานทั้งเงินคุณขอพ่อแก่ตลอด ขอครับก็บอกพ่อเนี่ยวันนี้ผมจะ ไปทำงานนะพ่อนะให้ปลอดภัยนะพ่อนะ สมมติจะไปแข่งเกมโชว์อย่างเงี้ย เออพ่อขอให้ได้รางวัลเยอะๆนะไม่เกี่ยวกับค่าตัวนะ อืม อืม

ไม่ไหวแล้วนะถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยคือต่างคนต่างอยู่นะ

แต่ว่าเหมือนกับไม่เอาขึ้นไม่

หลังจากที่พูดไปอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณฮะ โอ้โห

จากที่ผมไม่เคยเป็นหนี้เลยนะ

ยนท่านอย่างนี้ว่าถ้างั้นต่างคนต่างอยู่แล้วนะพ่อหนี้สินมาบานเลย

แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเพราะคำพูดนั่นแหละทำให้พ่อแก่โกรธ

คือวันนั้นผมก็ไปเตะฟุตบอล
แล้วก็พี่ต่องชวนชื่นเนี่ยเขาถ่ายละครอยู่แถวทาวินทาวน์
จังหวะอยู่ใกล้กันซึ่งพี่ต่องเนี่ยเขานัดพี่อีทเชิญยิ้ม
ซึ่งเป็นอาของคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยนัดว่าเดี๋ยวจะไปศักดิ์
ศักดิ์ที่ตำหนักของอาจารย์พลพยัคฆราช

สักอาจารย์พลก็สักเสร็จปุ๊บ

เราก็บอกวันเดือนปีเกิดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

เขาบอกว่าเนี่ยปากไม่ดีนะเองอะ
เองไปพูดอะไรกับพ่อแก่ไว้

โดยสิ่งที่คุณพูดคุณกลับลืมไปแล้วด้วยซ้ำไป

ระยะเวลาผ่านนานแค่ไหนฮะกว่าไปเจออาจารย์พล
กับตอนที่คุณพูดกับพ่อแก่ในรถเนี่ย

คือช่วงที่เราท้อเราไม่มีงานอะไรเงี้ย ฮะ

เห็นเขาบอกถึงขั้นที่ว่าคุณเคยท้อจนแบบว่า
เงินจะซื้อนมให้ลูกเนี่ยยังไม่มีเลย

เงินจะซื้อนมให้ลูกนี่ยังไม่มีเลย
ครับพอเสร็จปุ๊บอาจารย์พลก็บอกว่า

พูดอย่างนี้เลยอาจารย์พลบอกอย่างนี้เลยเหรอ ครับ

อาจารย์ ถ้าเกิดว่าผมไปลบหลู่หรือดูหมิ่น
ไม่ใช่นะแต่ถ้าเกิดว่าผมบ่นให้พ่อฟังอะแต่อาจจะ เสียงดังหน่อยเฮ้ยพ่อทำไมเนี่ยผมก็เป็นคนดีนะ ผมไม่ได้ไป ทำร้ายใครไม่เคยคิดอะไรกับใครไม่อิจฉาใครผมก็ทำงานของผมเนี่ย

แล้วผมก็ดูแลพ่อด้วยเนี่ยบางทีวันดี
วันดีคืนดีผมก็เอาหมากภูมาถวายพ่อวันพระอะไรอย่างนี้

คืออาการน้อยใจและพูดประชดประชันนั่นแหละ
ใช่แต่กับบางคนที่แบบว่าทำตัวไม่ดีอะแต่ ทำไมเขารวยจังเลยอะ
แต่เราเราคิดว่าเราเป็นคนดีอะพ่อแต่ทำไมพ่อไม่ช่วยผมอะไรอย่างนี้
เราก็แค่คิดไงเราแค่คิดว่าเราเป็นแค่คนดี

ผมว่าผม
นะทีนี้อย่างนี้อาจารย์อาจารย์ที่คุณไปหา

ได้บอกวิธีแก้หรือต้องต้องทำยังไงบ้างไหม บอกครับอาจารย์บอกเอางี้ไปทำทั้งหมดเนี่ย ประมาณห้าอย่าง อย่างแรกคือไปจุดธูปสิบหกดอกขอขมาพ่อแก่ก่อน ว่าถ้าจำไม่ผิดผมจุด จุดที่ไหน
แจ้งนะแล้วผมเอาไปปักไว้ที่ห้องพระ

ผมไม่ได้ตั้งใจนะผมก็ยังนับถือ

พ่อก็รู้ว่าผมเป็นคนยังไงและผมทำงานยังไง

ผมไม่เคยมีหนี้มีสินแต่พักหลัง
ผมเริ่มมีหนี้มีสินพ่ออย่าโกรธผมนะ

ผมขอเข้ามานะพ่อแล้วผมก็ปากทูบ

นั่นคือข้อที่หนึ่งที่ คุณต้องแก้ข้อที่หนึ่งครับ

ข้อที่สองคือไปขอขมาพ่อกับแม่

ครับผมโดยการ บอกพ่อกับแม่
หนูอาจจะล่วงเกินพ่อกับแม่ไปเนอ

ให้พ่อกับแม่อภัยให้หนูนะ

โอเคลูกพ่อกับแม่อภัยให้นะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

โอเคจบนี่คืออย่างที่สอง อันที่สองอะก็

ใช่ครับความคิดเราคือว่า

เขาบอกหลอดไม่จำเป็นต้องเอาใหญ่

เราก็ถามบอกอ้าวอาจารย์ทำไมต้องซื้อระฆังเอ้า
ก็เอาระคังไปแขวนไว้ที่วัดที่โบสถ์อะไรเงี้ย
เวลาใครเขาไปทำบุญเขาก็จะสั่นละครั้ง

ทำให้เองดูดีขึ้นก็ได้อะไรประมาณนี้

คุณต้องเอาครุฑออกจากบ้านให้หมด

มันมีที่มาเกี่ยวกับครุฑล่ะ
ครุฑเนี่ย คือ ผมเนี่ยไปงาน ที่จังหวัดสุราช

ก็พูดภาษาจีนเวลามีร่างเข้าทรงอะไรอย่างนี้

เสร็จปุ๊บ จนเขาบอกว่า ดวงลื้อดีนะ
มันดีนะแต่มันเหมือนมีอะไรขัดอยู่

มีเหรียญอะไรสักเหรียญไหมที่เป็นที่มันมีปีกอะ

เจอไหม เป็น เจอ ครุฑ

ก็จะมีครุฑนู่นครุฑนี่อะไรอยู่ในองค์จตุคาม
ทางนู้นเขาทักมาก่อนแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทำ

จนกระทั่งมาอาจารย์พลทักอีกที

ยังไม่ได้เอาคุดออกไปไหน ก็ยังอยู่ที่บ้านผมเนี่ย ทำไม
คือมันเหมือนมันขัดอะ มันเหมือน

เรื่องครุฑเนี่ย แล้วผมเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บผมก็จะเอาครุฑเนี่ยไปให้น้อง ซึ่งเปิดแผงพระอยู่ที่พันทิพย์ตรงเดอะมอลล์งามวงวาน ก็เนี่ย มันเหมือนเขาไม่อยากไปจากผมหรือเปล่า ใช่ครับลืมไปเลย แต่รู้ว่าครุฑยังอยู่ในห้องนะยังอยู่ในห้องพระอยู่แต่เราก็ตั้งใจว่าจะเอาครุฑเนี่ยมามาวันอืม อืมก็ไม่ได้เอามา คือคุณก็ลืม นี้แหละ เออ แยกไปแล้วแยกไปแล้ว อ่า เรียบร้อย แต่คุณน่ะลื้อมาหมดแล้วล่ะเอามา เตรียมไว้หมดแล้ว อะ โอเค อะสุดท้ายคือ อย่างที่สุดท้าย บวชครับอาจารย์พลบอกว่า เคยบวชมายังบอก
ไม่ได้บวชแต่ผมกล่าวว่าถ้าเกิดทุกอย่างลงตัวเนี่ย ปีหน้าน่าจะ
ทีนี้ห้าข้อเนี่ยคุณทำไปแค่สอง ข้อ แล้วยังไงอะสิ่งที่คุณเขาเตือนคุณแล้ว คุณทำไปแค่สองข้อเองครับ

ผมจะบอกก่อนว่าอย่างบวชเนี่ยผมยังไม่พร้อมบวชนะเดี๋ยวรอผมพร้อมผมจะบวช
คุณกำลังบอกยังไม่ถึงกาลเวลา ใช่อยากทำเร็วๆเลย ดูที่จะ ดีไหม ก็ทำสิ เออก็ต้องผ่านตั้งนานคุณไม่ทำ อะเรื่องครุฑเดี๋ยวอะเรื่องครุฑเดี๋ยวจัดการเอาว่ากันไป ก็มัน หลายๆอย่างยัง ไม่ไม่ ประจวบเหมาะ
ครับ นี่ของผมครับ อันนี้ของคุณใช่ไหมฮะ

จะมีที่มาว่าทำไมผมถึงได้องค์นี้มา เพราะอะไร

คือผมได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง

เป็นร่างทรงของกวนอู
อ่า
พ่อผมเนี่ยยกตัวอย่างหุ่นประมาณพี่มดดำ

แล้วอยู่ดีพ่อผมเนี่ยกลายมาเป็นหุ่นเหมือนผม

ตัวเริ่มเหลือง เริ่มเหลือง

สังเกตอาการ พ่อกินอะไรไหม
อยากกินอะไรป่ะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาให้อะไรอย่างนี้

แกกินได้สองสามคำแล้วแกก็อิ่ม

พ่อเป็นไรวะก็เลยไปปรึกษา
น้องผู้หญิงคนหนึ่งก็คุยกัน
เขาบอกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคุยกับพี่ชายให้

พี่ตุ้มบอกโอเคเดี๋ยวพี่ไปบ้านเลย
ก็ไปพอไปปุ๊บพ่อผมนอนดูทีวีอยู่
พอพี่ตุ้มเข้ามาในบ้านปุ๊บ

พี่ตุ้มเห็นเงาดำออกจากร่างพ่อผม

นู่นนี่นั่นไปเจอสรุปไปเจออยู่บนห้องพระข้างบน

กลัวเหมือนกับเจอสิ่งที่แน่กว่า